ของครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับครอบครัวของพี่พีชทองเจือ
นี่ค่ะเวลาเขาไปไหนมาไหนเขาจะไปครบแก๊งเลยนะ
ห้าคนพ่อแม่ลูกทั้งสามคนใช่แล้วแล้วบอกเลยนะว่าบ้านเนี้ย
พี่น้องเขารักกันมากอย่างล่าสุดเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนไปเจอในงาน
น้องชายรออยู่ล่างเวทีเธอ ใช่หลายคนบอกเขาหล่อ
เตอร์หล่อมากใช่ระหว่างที่รอคุณพ่อพี่พีชทองเจือมารับกลับบ้าน
พี่แจ๊กกะรีนก็เลยคว้าตัวน้องมีย่ากับน้องโรเตอร์
มาถามไทยอัปเดตเรื่องงานกันหน่อย
ทราบมาว่าตอนนี้น้องโรเตอร์เริ่มจะรับงานในวงการบันเทิงแล้วนะจ๊ะสาวจ๋า
ด้วยการเป็นนายแบบแต่ก็ยังไม่ทิ้งงานแข่งรถ
คือเดือนหน้าเนี่ยเขาจะบินไปลงสนามแข่งที่เกาหลีอีกนะไม่ธรรมดานะฝีมือคนนี้
และระหว่างสัมภาษณ์อยู่นั้นจ้ะพี่สาวมีย่าเขาก็เกาะแขนน้องชายแบบไม่ปล่อยเลย
มีย่าบอกว่าโรเตอร์เนี่ยเป็นคนให้เกาะแขนไว้เพราะว่าโรเตอร์เขาห่วงพี่สาวของเขามาก
ไม่อยากให้ใครมาเกาะแกะอะไรแบบเนี้ย เช่นเดียวกันกับพี่สาวอย่างมีย่าเลยค่ะ
ที่พอโรเตอร์เริ่มโตเป็นนุ่มอย่างที่เชอรี่บอกเลยคือสาวมองว่าโรเตอร์หล่อจังเท่จัง
นางก็ออกอาการห่วงน้องชายมากไม่อยากให้น้องมีแฟน
แถมตอนท้ายน้องมีย่ายังโชว์จุ๊บแก้มน้องชายอย่างน้องโรเตอร์ต่อหน้ากล้องด้วย
โอ้โหรักกันขนาดนี้ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ใช่โสดหรือเปล่า น้องน่าจะโฟกัสเรื่องแข่ง

รู้นะว่าอยากจะสิงร่างน้องมีย่า น่ารักอะ
ตั้งแต่เด็กไงนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยโรเตอร์

คุณดูด้วยคุณต้องผ่านด่านทั้งพ่อเขาแม่เขา
สาวเขาสองคนเพราะวันนั้นดิฉันเดินห้างเลยฉันเจอบ้านนี้เข้ามาทั้งครอบครัว
จริงหลายคนบอกแบบนี้เหมือนกัน แต่ดิฉันก็โฟกัสพี่พีทแล้วก็ดิฉันมองข้ามพี่พีทเลยต้องขออนุญาตพี่จริง

เด็กรุ่นใหม่กรุ๊ปนะคะหล่อจริงครอบครัวนี้หน้าตาดีทั้งบ้าน
หน้าตาดีจากร้องเพลงให้เลย